ไปดูซิว่าคุณสุภาษาลาช้างอยู่ไหน
สงสัยช้างจะอยู่แถวนี้แหละค่ะ

ได้ยินเสียงช้างน่าจะอยู่แถวนี้แหละค่ะ
พูดถึงเรื่องของช้างเวลาช้างเขาออกไปหาอาหารยังไง
พูดออกมาแล้วเดี๋ยวจะเย็นนะสเตฟานและไบรอัน

เพราะว่าเดี๋ยวพี่ดาวเนี่ยจะพูดเรื่องของเธอนี่แหละ
จะบอกว่าช้างเนี่ยเวลาที่เราพูดถึงเรื่องของการหาอาหาร
คุณผู้ชมจะนึกภาพความเสียหายเกิดขึ้นใหญ่หลวง

แต่จะบอกว่าการหาอาหารของช้างในป่า
ช่วยกู้โลกได้
จริงนะติดตามในช่วงตลอดกู้โลก

ช้างหาอาหารนี่แหละเขากู้โลกได้ช่วงเวลานั้น

เขาถือว่าช้างมีความสำคัญมากในระบบนิเวศ

แต่ละวันช้างต้องกินอาหารจำพวกพืชพันธุ์ในป่า
ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัว

ไม่นับช้างแอฟริกานั้นเขาตัวใหญ่มากนะคะ
ช้างไทย สี่พันสองร้อย กิโลกรัม
เพราะฉะนั้นเขาต้องกินอาหาร สี่ร้อยยี่สิบ กิโลกรัมต่อวัน
ช้างที่หากินในป่าฝนเข็ดร้อนช่วยลดสภาวะโลกร้อนได้
ในช่วงของการออกหาอาหารเพราะอะไร
พืชพันธุ์บางชนิดจะสร้างสารที่มีรสขม
เพื่อป้องกันการถูกกัดกินตามกลไกของธรรมชาติค่ะ
ทำให้ช้างต้องเดินหาอาหารเดินไปเรื่อย
เข้าไปในป่าทึบซึ่งถือเป็นการเปิดป่า
ส่งผลให้ต้นไม้ต้นใหญ่เนี่ยมันลดลง
พอลดลงเป็นโอกาสของต้นไม้ต้นเล็กได้เติบโตแซมขึ้นมา
การพยายามที่จะเติบโตของพืชนี่แหละ
เขาบอกว่าต้องใช้สารอาหารมากกว่าการสร้างสารที่ใช้ป้องกันการถูกกัดกิน
ทำให้อัตราดูดทรัพย์การกักเก็บก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มันเพิ่มขึ้น
เป็นการเพิ่มมวลชีวภาพของพื้นป่า
นอกจากนี้นะยังช่วยสร้างแหล่งอาหารและแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์อื่นๆในป่า
ยกตัวอย่างนะการสร้างแหล่งน้ำโดยช้างเนี่ยเขาจะใช้งาขุดเจาะพื้นที่
และช่วงเวลานั้นแหละสัตว์อื่นเขาจะมีแหล่งน้ำไว้กินไว้ใช้ด้วย
อีกทั้งมีส่วนช่วยในการกระจายเมล็ดพันธุ์ไปยังส่วนต่างของป่าผ่านการขับถ่าย
นึกภาพค่ะช้างเขาไปกินนู่นกินนี่มาเขาเดินไปเรื่อยอื้อลงไป
มีเมล็ดพันธุ์ด้วยต้นไม้ก็ไปเติบโตที่อื่น
ดังนั้นช้างไทยนะคะไม่ใช่แค่สัตว์คู่บ้านคู่เมือง
มนุษย์เรานะต้องปรับตัวในการพยายามอยู่ร่วมกับช้างนะคะ
ให้เกิดความสมดุลเพื่อให้ช้างมีชีวิตอยู่แบบยั่งยืนต่อไป
เอาวิธีการของเราทำยังไงล่ะถ้ามองภาพรวมก็คือไม่ตัดไม้ทำลายป่า
แต่ถ้ามองภาพอ้อมล่ะก็คือการรักษาสิ่งแวดล้อม
พอรักษาสิ่งแวดล้อมโลกร้อนน้อยลง
ป่าก็มีความสมบูรณ์มากขึ้นช้างเขาก็อยู่ในป่า
ไม่ออกมาหาอาหารนอกบ้านใช่ไหมเฟเดริกกับไรอัน

ไม่ใช่เมื่อกี้สเตฟาน
มากันสามเชือกเลยอะโอ้ยตายแล้วตั้งชื่อไม่ทัน
เอาเป็นว่าอยู่นิ่งนะอย่าเหยียบดาวนะ
เพราะว่าแค่นี้เราก็กลัวแล้วและน่าจะกลัวมากขึ้นด้วย
เพราะว่าคุณชนะบอกว่ามีเรื่องผี
มีผีในป่าไหมไบรอัน มีไหมเฟเดริก
และอะไรดีล่ะนอตัน